ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของทางไทยรัฐทีวี
นะคะได้เกาะติดปัญหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระภิกษุสามเณรค่ะ
ที่มีพฤติกรรมในการเบี่ยงเบนทางเพศ
จากนั้นก็นำภาพแล้วก็ข้อความต่างๆมาโพสต์ทางโลกออนไลน์
แล้วก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานาตามมา
ซึ่งล่าสุดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็สั่งการค่ะ
บอกว่าต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะ
เราไปติดตามปัญหาเรื่องนี้จากรายงานชิ้นนี้กันเลยค่ะ
นี่คือโพสต์แสดงความเห็นของแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐ
เกี่ยวกับปัญหาพระพิสุสงฆ์สามเณร
ที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศ
แล้วมีการถ่ายภาพอวดโฉมกันนำออกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
ซึ่งนับเป็นปัญหาวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นในยุคสังคมออนไลน์
ที่ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลเกาะติดตีแผ่เพื่อหาทางแก้ไข
หลายความเห็นแสดงออกถึงความไม่พอใจผ่านหน้าเพจ
ส่วนใหญ่คิดตรงกันมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
และที่สำคัญในมุมหนึ่งอาจทำให้เกิดวิกฤตศรัทธาในพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น
ขณะที่อีกหลายคนมองว่าพระพิสุสงฆ์สามเณร
ควรมีหน้าที่ในการปฏิบัติธรรมไม่ใช่มาทำเรื่องแบบนี้
ขณะที่บางส่วนมองว่ากระบวนการและขั้นตอนในการบวช
เข้าถึงบวรพระพุทธศาสนานั้นไม่ได้คัดกรองบุคคลเท่าที่ควร

กลับไปดูภาพความไม่สำรวมที่ปรากฏออกมาเป็นข่าวก่อนหน้านี้
เคยมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งแม้กระทั่งเหตุการณ์ล่าสุด

เมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา

เกิดมีปากเสียงทะเลาะวิวาสกับป้าคนหนึ่งบนรถ
แล้วคลิปถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์คนในวงการผ้าเหลืองอย่างถล่มทลาย

ลงสะพานให้ ลงอย่างนี้เลย มีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉัน
ร้อนถึงพระราชวิจิตรปฏิพาณหรือเจ้าคุณพิพิธ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม
เจ้าคณะเขตดุสิตต้องออกมาแสดงทัศนะเรื่องนี้ว่า
ห่วงใยในพฤติกรรมพระสงฆ์เหล่านี้
แต่ที่ผ่านมาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
ก็ได้มีหนังสือแจ้งเจ้าคณะเขตทุกเขต
ให้แจ้งเจ้าอาวาสดูแลพระลูกวัดสามเณร
ในเรื่องพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศ
การโพสต์รูปและข้อความที่ไม่เหมาะสมในโลกโซเชียล
เพื่อเป็นการรักษาภาพลักษณ์ของคณะสงฆ์
ขณะที่นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ได้ออกมากำชับด้วยความห่วงใยว่า
คณะสงฆ์มีระเบียบข้อบังคับอยู่แล้ว
ตัวเองคิดว่านอกจากเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
จะออกหนังสือเตือนพระในเขตกรุงเทพแล้ว

ก็ควรออกคำสั่งในลักษณะเดียวกันด้วย
เพื่อให้การแก้ปัญหาบรรลุผล
ซึ่งที่ผ่านมาคณะสงฆ์เองก็กระตือรือล้น

โดยเฉพาะการตั้งคณะกรรมการเจ็ดชุด
ในการกำกับดูแลแก้ปัญหา
ในเบื้องต้นได้สั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ที่มีสำนักงานอยู่ทั่วประเทศ
ประสานงานกับคณะสงฆ์ในระดับภาค

ควบคุมการใช้สื่อออนไลน์ของพระสงฆ์สามเณร
ไม่ให้มีเรื่องเสื่อมเสียหลุดออกไป
เชื่อว่าพุทธศาสนิกชนทุกคน
คงไม่อยากเห็นพระพุทธศาสนาต้องมัวมอง

ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของทั้งพระสงฆ์และคาราวาส
ที่ต้องช่วยกันป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน